สงขลาครับคุณผู้ชมมานี่ข้างหลังนี่ระทึก เลย ค่ะ
คือช่างจะขึ้นไปทาสีเป็นชั้นสามของร้านขายยานะคุณผู้ชม
แต่มีจังหวะหนึ่งพลาดทำไอ้ท่อนเหล็ก

คนแถวนั้นเห็นพอดีเอาน้ำมาดับคุณผู้ชม

เป็นนาทีเป็นนาทีตายเลยครับของช่างทาสีคนนี้ครับ
โดนไฟช็อตอยู่ชั้นสามนะอยู่ใกล้กับสายไฟฟ้าแรงสูง
แล้วตอนนั้นเนี่ยมีคนเอาน้ำใส่แกลลอน ฝ้าฝ้าดับไฟเข้าไป
เหตุเกิดเมื่อวานนี้สิบเอ็ดโมงเช้าครับ
เป็นชั้นสามของร้านขายยาตรงสี่แยกตลาดทุ่งเสา
ถนนจันนิเวศซอยสามเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ที่สงขลา
หลังช่วยดับไฟที่ลุกไหม้ท่วมตัวของช่างคนนี้ได้แล้ว
เขายังมีสติอยู่นะลุกขึ้นยืนอ๋อเดินลงมาจากระเบียงได้เองครับ
คนที่มุงดูอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ตกใจกันนี่คุณผู้ชมฮะ
โอ้เดินลงมาได้อยู่โอ้จะตัวโอ้ตัวงอเลยอะ เออ
ก็เลยสอบถามคนเจ็บหน่อยพี่พี่ไปทำอะไรตรงนั้น โอ้โฮ
ไอ้ท่อนเหล็กยาวสักสี่เมตรเนี่ย ไปเกี่ยวเอาสายไฟฟ้าแรงสูง
มันก็ช็อตเอาสิไฟท่วมตัวผมเลย
แล้วไฟมันยังลามไปไหม้สายสื่อสารที่อยู่บนเสาไฟฟ้าด้วยนะ
ดีว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยเข้ามาฉีดน้ำและคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ

คุณผู้ชมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
ก็ค้นตัวดูหน่อยนี่ไอ้ตอนไฟลุกท่วมสายไฟสายสื่อสารนะนะ

พอนำตัวส่งโรงพยาบาลก็จะดูพวกเอกสารประจำตัว

เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าเป็นคนไทยหรือว่าเป็นแรงงานเพื่อนบ้านนะ
จะได้ติดต่อแจ้งญาติเนี่ยให้มาดูแลต่อไปนี่ตอนฉีดดับไฟเข้าไปฮะ